อันนี้ที่เชียงใหม่ติดกับเชียงใหม่จังหวัดลำปาง
พามาต่อที่จังหวัดลำปางค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจไปสืบทราบมาว่าผู้ชายคนหนึ่งมีพฤติกรรมคือ
ลักลอบขายยาบ้าตำรวจเขาก็ไปตามตะคุบตัวมาได้
ตอนที่จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
ถึงกับหลั่งน้ำตาหลังจากที่สิ้นอิสรภาพ
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหลังน้ำตามันต้องมีอะไรในใจ
รู้ไหมคะว่าเหตุผลที่เขาร้องไห้โฮแบบนี้เพราะอะไร

เขาบอกว่าถ้าเขาโดนจับไปแล้วเนี่ย
ลูกสาววัยสิบห้าปีเนี่ยเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไง

พี่ต้องย้อนกลับไปว่าพี่จะค้ายาทำไมก่อน

เป็นผลงานของตำรวจชุดสืบสวน

ไปจับกลุ่มพ่อค้ายาบ้ารายย่อยคนนี้
ชื่อว่านายปริพลจารณะอายุสี่สิบหกปีนะคะ
หลังจากที่สิ้นอิสรภาพแล้ว

แล้วก็พูดประโยคเดิมซ้ำ
เป็นห่วงลูกสาววัยสิบห้าปีที่ต้องอยู่คนเดียว
หลังจากที่ตนถูกจับแล้วลูกสาวจะอยู่กับใคร

ตำรวจเขาไปจับกลุ่มนายปริยพลได้ยังไงค่ะ
คือการจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้
ตำรวจเขาไปล่อซื้อยาบ้าสิบสองเมตร
ในราคา หนึ่งพัน บาทจากพ่อค้ายาบ้าคนแรกก่อน
ชื่อว่านายวัชระคำพิไลหรือว่าหลุยวังพร้าว

หลุยมีพฤติกรรมคือลักลอบขายยาบ้าให้กับวัยรุ่น
แล้วก็คนใช้แรงงานในพื้นที่อำเภอกเกาะคา

จากนั้นพอตำรวจไปตรวจค้นห้องพัก

ได้ของกลางมาสิบห้าเมตร
คราวนี้ตำรวจขยายผลจากนายหลุยคนแรกค่ะ
ขยายผลต่อให้นายหลุยไปล่อซื้อยาบ้าจากนายปริยพล

นายปริยพลค่ะแกขี่รถมอเตอร์ไซค์
นำยาบ้ามาส่งให้กับนายหลุยที่บ้านพัก
ตำรวจก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มตรวจค้น
กระเป๋ากระเป๋าที่อยู่ตระก้าหน้าปรากฏว่าจอยอยอคันนั้น
ในกระเป๋าคันนั้นมียาบ้าห้าสิบห้าเมตร
พร้อมกับเงินนี่ค่ะที่ใช้ล่อซื้อนะคะ
ทีนี้ผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่ายาบ้าเป็นของตนเอง

ซัดทอดต่อคราวนี้เป็นคนที่สามแล้วนะ
ซื้อมาจากนายน้อยในราคาเม็ดละห้าสิบบาท
แล้วก็จะไปขายต่อในราคาเม็ดละเจ็ดสิบแปดสิบบาท
ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้เสพเอง
ปริยพลเขาบอกว่าจะเก็บไว้เสพเอง
แล้วร้องไห้ว่าตัวเองเนี่ย
คือถ้าเกิดโดนจับแล้วลูกสาวจะอยู่กับใคร

พ่อเนี่ยเมายาบ้าข่มขืนลูกเลี้ยงเยอะ
ว่าลูกเลี้ยงน่าจะปลอดภัยแล้วนะคราวนี้นะคะ
แต่ก็สงสารน้องอยู่ดีค่ะที่ต้องอยู่คนเดียวนะคะ

ยพลเนี่ยเผยทั้งน้ำตาบอกว่าตนเองมีอาชีพเป็นช่างซ่อมสีรถ
แล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอาศัยอยู่กับลูกสาว
ลำพังสิบห้าปีลูกสาววัยสิบห้าปีนะคะ
หลังจากที่ตัวเองถูกจับแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกสาวจะอยู่กับใครอะค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมน้ำตาลูกผู้ชายนะคะ

ไม่ได้ช่วยลบล้างคดีได้นะคะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ส่งพนักงานสอบสวนสพเกาะคา
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาคือ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือ
ยาบ้าเม็ดเอ็มเฟตามีนไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
เพื่อจำหน่ายนี่โทษเยอะกว่าเพื่อเสพนะ